บอกว่ามาแล้วมาแล้วมาตามคำเรียกร้องค่ะสำหรับแน็กชาลีหลายๆคนเรียกร้องว่าเอ
อยากจะให้มีผลงานละครมีผลงานภาพยนตร์ให้เราได้ติดตามกันบ้าง
ก่อนหน้านี้ดูแต่เขารีวิวเนอะ อยากดูแบบยาวๆแบบรู้เรื่องบ้าง ใช่ มีค่ะ
คราวนี้มาแล้วพร้อมกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดนะคะฮูปิดป่าหลอนนะคะ
ไปดูกันได้เลย สิบหก มกราคมนี้ ที่แปลว่าใครอะเหรอ?
แต่สิ่งหนึ่งพี่สังเกตไหมว่าวันที่เจอแน็กชาลีเนี่ยเขาดูอ้วนขึ้นน่ะ
นี่ไง ไปรีวิวกินอาหารปลาไง ซึ่ง
ใช่พี่แล้วรีวิวเนี่ยไม่ใช่แค่อาหารปลาอาหารคนอาหารต่างเนี่ยเขารีวิวหมด
น้ำหนักตอนนี้ขึ้นมาสิบกิโลนะคะ
แน็กเองก็ยอมรับว่าเออมันเป็นเพราะว่ารีวิวเยอะเกินไป
จนต้องขอยกเลิกงานทั้งหมดไม่งั้นนี่สุขภาพ
ไม่ใช่และยังมีอีกหนึ่งสิ่งอันนี้ว่ารีวิวแปลก
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่มันแปลกไปยิ่งกว่าการรีวิว
คือการจีบสาวมีกระแสข่าวเมาส์มาว่า
มันเกิดอะไรขึ้นแน็กเอาไปถามกันหน่อยค่ะ
ไม่ใช่งานรีวิวอย่างเดียวด้วยนะงานอื่นก็ยกเลิกหมดเลยยก
ยกเว้นหนังที่แบบค้างอยู่อะไรอย่างนี้ฮะ

ไม่ใช่มันเหนื่อยฮะผมรู้สึกว่าตอนนี้เราแบบว่าตอบโจทย์งานไม่ได้
เราเลยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มต่อการที่ใครจะมาจ้างเรา
เขาให้เงินเราเยอะสิ่งที่เราต้องการเหมือนแต่ก่อนที่ผมทำได้เนี่ยคือ
เราต้องการให้คนตามไปซื้อให้เยอะเราต้องการทำงานให้ดี
แต่ว่าตอนนี้งานรีวิวผมมันแย่ลงเรื่อย
ส่วนเรื่องหัวใจล่ะคะสาวเสริมเยอะ

มีคนเล่าให้ฟังว่าแน็กเคยส่งจิ้งจกตายไปจีบสาว
หืมส่งจิ้งจกตายไม่น่ามีนะมีแต่ส่งสัตว์น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
เอาจริงพี่ถ้าแน็กมาจีบพี่แล้วส่งอาถึงจะไม่ใช่จิ้งจกแต่ส่งสัตว์อย่างอื่นมาพี่เอาไหม

แน็กตลอดนะพี่ปุ้ย มันเป็นเรื่องของบุคคล
คนว่าจะชอบแบบนี้หรือเปล่าเชื่อว่าสาวหลายคนนะ
ชอบถึงแม้จะส่งจิ้งจกตายมาก็เอา
กับแน็กดิฉันโอเค โอ้โหยอมแล้วอะ